ความกังวลแต่อย่างใดแล้วก็ไม่ได้มีทีท่าว่าเราจะหยุดการเคลื่อนไหวนะครับการที่ใช้หนึ่งหนึ่งสองกับพวกเราถือว่าเป็นการเติมเชื้อไฟให้กับพวกเราอีกด้วยซ้ำนะครับ
เราคิดว่าเราบริสุทธิ์ใจมากพอ
ที่จะต่อสู้กับ ข้อเก่าหานี้นะครับ
เพราะว่าสิ่งต่างที่เราพูดนะครับไม่ได้พูดเราไม่ได้เราไม่ได้โกหกกับประชาชน

แล้วก็ทางรัฐบาลเองไม่สามารถรับความจริงตรงนี้ได้ครับ

กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองอยู่นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคะ
ในสัปดาห์นี้ก็จะเริ่มเห็นการไปรายงานตัวตามหมายเรียกต่างๆในพื้นที่ของสน.
หรือว่าสพต่างของแกนนำนะคะเพราะว่าจนถึงตอนนี้ ครบเกือบทุกคนแล้วล่ะค่ะ
ที่มีร้อยสิบสองติดตัวนะคะอย่างวันนี้ก็จะมีในพื้นที่ของสนทุ่งมหาเมฆ
มีที่สนชนะสงครามนะคะแล้วก็มีที่สพเมืองนนทบุรีด้วย
ที่จะมีการรายงานตัวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศไปแล้วก็ในส่วนของแก่นำก็คงจะมีการนัดกันที่จะให้
ใส่เสื้อที่มีการแสดงสัญลักษณ์ถึงกฎหมายยามาตราร้อยสิบสอง
ซึ่งบางคนเนี่ยเคยเข้าเรือนจำจากกรณีการตัดสินของกฎหมายอาญามาตรานี้ไปแล้วนะคะ
แล้วก็เราจะยังคงคุยเรื่องนี้อยู่เพื่อให้มีความเข้าใจตรงกันว่าตกลงแล้วการใช้กฎหมายอาญาหนึ่งร้อยสิบสองนี้
ในบรรยากาศแบบนี้เนี่ยจะทำให้สถานการณ์คลี่คลายคือถูกเป็นถูกผิดเป็นผิด
แล้วก็อะไรที่ไม่ควรก็ไม่ต้องพูดหรือจะถูกตีความเข้าลักษณะว่านำมาใช้เพื่อทำให้เกิดความเร่งเล้าของสถานการณ์
ดุเดือดของสถานการณ์อารมณ์ความรู้สึกของคนมากขึ้นวันนี้สองท่านจะคุยกันกับดิฉันเป็นนักกฎหมายทั้งคู่นะคะ
คือจริงแล้วการคุยเรื่องนี้ผ่านสื่อแม้กระทั่งคนดำเนินรายการเองก็ตั้งคำถามยากเหมือนกัน
เพราะเราก็ไม่คุยมาตรานี้ในการคุยกันมากนักนะคะแต่ทั้งสองท่านนี้วันนี้จะช่วยให้ทุกอย่างง่ายขึ้น
ท่านแรกค่ะรองหัวหน้าพักพลังประชารัฐแน่นอนต้องเชิญมาอีกรอบนะคะเป็นนักกฎหมายด้วยจะได้พูดแทนดิฉันนะคะ
รองหัวหน้าพักก็คือคุณภัยบูลนิติตะวันส่วนอีกหนึ่งท่านก็เพิ่งไปทำงานเรื่องนี้วันนี้มาค่ะ
ในฐานะที่เป็นทนายจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะคะทนายกฤษดางนุจจรัสสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาอาจารย์ไพบูลย์ก่อนสั้นๆนะคะ สวัสดีครับ
อาจารย์คือบางคนมองว่าบางคนมองว่าคือจากแถลงการของนายกที่ออกมา
พูดถึงการบังคับใช้ทุกฉบับทุกมาตรานะคะแล้วก็บรรยากาศเร่งเร้าที่มีการชุมนุมแต่ละรอบมาเนี่ย
มันมันเกี่ยวไหมว่าการใช้ร้อยสิบสองมีผลจากนโยบายของนายก
หรือมีผลจากนโยบายในนามรัฐบาลด้วยอาจารย์ว่าเกี่ยวไหมคะ
ก็ผมว่าที่จริงก็เป็นไปตามรัฐมนูล
ก็คือมาตรายี่สิบเจ็ดบุคคลย่อมเสมอกันในกฎหมาย ค่ะ หรือมาตรายี่สิบเก้าก็ได้
ก็คือบุคคลก็ไม่ต้องได้รับโทษอาญา เว้นแต่ได้กระทำการอันกฎหมายที่ใช้อยู่นั้น
บรรยัติให้เป็นความผิด ผมถามว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยบรรยัติไว้ไหม
บรรยัติไว้อยู่แล้วอยู่ในประมวลกฎหมายยามาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ก็เขียนไว้อยู่แล้วแล้วก็บังคับอยู่แล้วแล้วก็มีอายุความสิบห้าปีนะฮะ
ดังนั้นการที่ผู้ชุมนุมแก่นำผู้ชุมนุม
อ้างว่าตัวเองใช้สิทธิเสรีภาพไปแสดงความคิดเห็นแต่ความคิดเห็นที่ที่ใช้สิทธิ์นั้นก็
รัฐมนุนก็ให้จำกัดอยู่แล้วว่าจะต้องได้ใช้สิทธิ์เว้นแต่มีกฎหมายที่บรรยัติ ไว้นะฮะ
ห้ามเช่นเกี่ยวกับรักษาความมั่นคงของรัฐนะฮะ
ก็ไม่ไปไปไปใช้สิทธิแสดงความเห็นมากไม่ได้นะฮะทีนี้ความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
นั้นอยู่ในส่วนของความผิดของความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรความผิดต่อองค์พระมหากษัตริย์
มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยซึ่งเขียนไว้ชัดเจนนะฮะ
ผู้ใดไปหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงอาฆาตมาตราย สาม องค์ประกอบสามการกระทำเนี่ย
ซึ่งลักษณะเขียนกฎหมายนี้บรรยัติไว้ตั้งแต่ต้นนะฮะไม่ใช่ผู้ชุมนุมมาชุมนุมแล้วค่อยมีกฎหมายออกมาเมื่อไหร่นะฮะ
ดังนั้นเมื่อลักษณะอายุความอะไรต่างมีอยู่แล้วมีการกระทำอย่างเห็นประจักษ์แล้ว
ไม่ใช่รัฐบาลนะผมว่าหมายถึงกระบวนการยุติธรรม
ตั้งแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจไอ้การการดำเนินการ
ดำเนินคดีในความผิดหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
ผมว่านั่นแหละไม่ถูกต้องนะฮะไม่ถูกต้องแน่นอนนะฮะ
แต่ว่าการดำเนินการเนี่ยจะช้าหรือเร็วนั้น
ยังอยู่ในดุลพินิษฐ์ของเจ้าหน้าที่นะฮะ
เพราะอายุความสิบห้าปีแต่ในเมื่อเจ้าหน้าที่เห็นว่า
ตอนนี้จำเป็นที่จะต้องดำเนินการแล้ว
เพราะมีผู้กล่าวโทษมีอะไรต่างถ้าไม่ทำมันก็ไม่ได้
กฎหมายบรรยัติก็ดำเนินการก็เป็นหนึ่งข้อกล่าวหา
เพราะว่าถามว่าการกระทำของผู้ชุมนุมแก่นำผู้ชุมนุมนั้น
ในฐานะผมก็ติดตามอยู่นะผมเห็นอยู่แล้วเป็นความผิดหนึ่งหนึ่งสองแน่นอน
ดังนั้นก็ดำเนินการไปตามกระบวนการยุติธรรมเท่านั้นเองฮะ
ที่อาจารย์ภัยบูลบอกค่ะดิฉันมาที่ทนายกฤษดางค่ะ
คือถามถ้าถ้าเราย้อนกลับไปก่อนเนี่ยนะคะ
เมื่อวานคุณอานนท์จากไอลอร์มีการตั้งข้อสังเกตไว้บอกว่า
มันมีบางช่วงที่หนึ่งหนึ่งสองไม่ค่อยได้ถูกนำมาใช้
มีบางช่วงที่ถูกนำมาใช้อย่างเข้มงวด

คือเอาเข้าจริงในแง่ของคนทำคดีหนึ่งหนึ่งสองนี่มันมีความขึ้นลงของความถี่ในการใช้ไหมคะ
คือนี่ก็เป็นเป็นไปตามที่ที่เห็น
เพราะว่าความจริงแล้วอย่างที่คุณภัยบูลว่ากฎหมายมาตรา
ร้อยสิบสอง มันก็เป็น ประมวลกฎหมายอาญาธรรมดาเหมือนกับคดีลักวิ่งชิงปล้นทั่วไป
หมินประมาทหรือว่าค้ามนุษย์อะไรแบบนี้
แต่ปัญหาที่คุณจอมขวัญถามว่า มันมีลักษณะแบบนั้นจริงไหม
ผมก็ตอบได้ว่ามันก็เป็นลักษณะที่ชาวบ้านเขาเห็น
ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่า จริงๆผมทำคดีนี้ร้อยสิบสองล่าสุดก็คือปี
น่าจะอยู่ในประมาณที่ตัดสินก็ประมาณปีหกหนึ่ง
แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีการดำเนินคดีตามที่มีข่าวพูดกันว่า
ไม่เป็นไปตามประสงค์ของในหลวงราชการที่เก้า
ว่าการดำเนินคดีแบบนี้ก็ทำให้สถาบันเสื่อมเสียอะไรแบบนี้
ก็หยุดไปจนกระทั่งมีข้อสังเกตว่าขณะนี้มีการดำเนินคดีหนึ่ง
หลังวันที่นายกประกาศนายกพูดวันที่สิบเก้าพฤศจิกา
หลังจากนั้นตำรวจก็มีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีจนวันนี้ที่ผมไปเนี่ย
ทั้งหมดก็ประมาณสิบเอ็ดคดีที่เกิดขึ้นนะในขณะนี้
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนมาถึงวันนี้ก็มีประมาณสิบเอ็ดคดี
แล้ววันนี้ก็เริ่มเพิ่มอีกสามสี่เรื่องคราวนี้มันมีปัญหาอย่างนี้ว่า
ข้อเท็จจริง ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดในคดีที่เพิ่งมาแจ้งเนี่ย
มันก็ได้กระทำมาบางเคสก็ตั้งแต่วันที่สิบสิงหาตั้งแต่ก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องหลายเดือนนะ
อย่างวันนี้ทาง ลูกความผมที่ไปรับแจ้งข้อกล่าวหาคืออย่างคุณเพนกวินหรือคุณลุงเนี่ยก็
ก็ถามพนักงานสอบสวนไว้ เขาตั้งข้อกล่าวหาจากการกระทำเมื่อ เมื่อเดือนกันยา
นี่ผ่านเข้าไปสามเดือนแล้วใช่ไหมฮะก็จะครบสามเดือนแล้ว
ทำไมเพิ่งมาตั้งข้อเก่าหาทั้งที่ข้อเก่าอื่นตั้งแล้วนะ
คือหลังจากเกิดเหตุปุ๊บก็จับเลยแล้วก็มีการตั้งข้อเก่าหามาตราหนึ่งร้อยสิบหก
ตั้งข้อเก่าหาเกี่ยวกับเรื่องการพรกรฉุกเฉินเรื่องโรคระบาดเรื่องอะไรต่างเนี่ย
ก็ตั้งมาเสร็จแล้วทำไมข้อหานี้เพิ่งมาตั้ง
ตำรวจก็ตอบคำถามไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าจริงก็มีสิทธิ์อะ
อายุความมันตั้งยี่สิบปีจะแจ้งความเมื่อไหร่ก็ได้จะดำเนินคดีเมื่อไหร่ก็ได้
แต่มันเป็นแนวโน้มที่ทำให้คนเห็นว่า
หลังจากนายกรัฐมนตรีมีคำสั่งให้ดำเนินการตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า
ตามทุกทุกกฎหมายทุกมาตราซึ่งรวมถึงมาตรานี้
ตำรวจก็เอาของเก่ามาแจ้งกันดำเนินคดี
ทุกวันนี้ก็เข้าใจว่าหลังจากวันนี้ไปก็คงจะมีเพิ่มขึ้นอีกจำนวนมาก
คือการตั้งข้อกล่าวหาเมื่อไหร่ ไม่ใช่ประเด็น

แต่อาจสังเกตได้ตามสถิติจริงว่า

คือสมมุติเราจะพูดว่าเราจะพูดว่า
สมมุติว่านิยมพูดกันมากเลยว่าเราจะให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่าย

คุณให้ความเป็นธรรมกับใครและไม่ให้ความเป็นธรรมกับใคร

เพราะว่ากระบวนการมาตรา๑๑๒เนี่ยมันก็ต้องไปสู่ศาลอยู่ดี
เดี๋ยวเราจะคุยกันว่ามันไปแล้วมันเป็นยังไงใช่ไหม
แต่เมื่อมันไปแล้วเนี่ยมันก็มีการสืบพยานโจทย์พยานจำเลย
นำไปสู่การตัดสินของศาลศาลต้นสารอุทธรณ์สารดีกา

ผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ถ้าถามว่าที่คุณจอมขวัญถามว่า
เอามาใช้เป็นเครื่องมีการพอนายกสั่งแล้วมาทำหรือไม่
คือผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมแต่ก่อนไม่ทำ

ทีนี้ฉันถามงั้นฉันถามทนายกฤษดางกลับไปก่อนเลยนะคะ
คือว่าคือถ้าเรามองอย่างคนที่เห็นเหตุการณ์
แล้วคิดว่า๑๑๒ทำไมถึงไม่ถูกใช้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
ก็อาจจะมองได้ว่าเอาล่ะเราไม่พูดถึงอายุความ
เพราะว่าคือเกิดไปแล้วแล้วมาแจ้งอันนี้ย่อมทำได้ตามกฎหมาย
แต่ประเด็นก็คือว่าก็ผู้ชุมนุมเอง
โก้ทำไว้หลายเรื่องทำไว้หลายแบบ
แล้วเอาตรงนะคะคือมันก็เสียดแทงจนหลายคนอาจจะมองได้ว่า
เอ๊ะทำไมถึงไม่โดนร้อยสิบสองมาก่อนหน้านี้

แต่อาจจะมองได้ว่าอ้าวก็ก่อนหน้านี้เขาก็พยายามจะไม่ใช้แล้วไง
แต่ว่าสิ่งที่ทำนี่ไงมันก็บอกเจตนา
มันก็บอกดีกรีความร้อนมันก็บอกเหมือนกับไม่ได้แคร์กฎหมาย
คืออาจถูกมองแบบนี้กลับไปได้ไหมคะ?
ได้ครับก็เป็นสิทธิที่จะเห็นอย่างนั้น
ผมเองก็รู้สึกเฉยนะกับการที่คิดว่า
ทำไมไม่มาทำแล้วเพิ่งมาทำมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
เพราะนี้กฎหมายเนี่ยมันยังอยู่มันยังไม่ได้มีการแก้ไข
ส่วนปัญหาที่ว่า กฎหมายฉบับนี้มัน
มาตรานี้มันถูกต้องไหมดีงามไหมจะต้องสมควรใช้ไหม
เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราคงต้องไปคุยกันในวาระอื่น

เข้าใจได้ แต่ว่า ปัญหาว่า ถ้าเอามาใช้ แล้ว เพราะคนทำ
ก็คือต้องเปิดโอกาสให้ต่อสู้กันอย่างเป็นธรรม
เป็นสิ่งที่ที่ทั้งสองฝ่ายว่ากันไปโดยโดยมีโอกาสทั้งคู่
เพราะเดิมเนี่ยมาตราร้อยสิบสองเนี่ยมันเป็นคดีที่ถือว่าเป็นคดีที่อาจจะรุนแรง
เพราะว่าโทษสูงสามถึงสิบห้าปีไม่ต่ำกว่าสามแน่สูงสุดสิบห้าปี
ประมาณปีห้าเจ็ดเคยมีคนถูกตัดสินคดีคดีนี้
เป็นอย่าไปเอ่ยชื่อเขาเลยนะฮะแต่สารทหารกรุงเทพเนี่ยหกสิบปี
สำหรับคดีมาตราร้อยสิบสองอ่ามันสูงสุดสิบห้าไม่ใช่เหรอคะ
ก็เขาผิดหลายกรรม ใช่ไหมมันก็ก็ก็โดน บวกเข้าไป ซึ่งก็ถือว่าโอ้ยตอนนั้นเป็นข่าวคึกโครม อ่า บวกเข้าไป ค่ะ
ไปในประเทศไทยตอนนั้นมันมีรัฐประหารก็ยังไม่พูดกันเท่าไหร่
แต่ต่างประเทศเขาคือโคมเลยว่าทำไมตัดสินติดคุกตั้งหกสิบ
เพราะฉะนั้น ถ้าถามว่าเด็กไปทำ แล้วก็เลยต้องถูก
เขาอาจจะคิดก็ได้ว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ได้เป็นการผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
หรือ หรือนะฮะ วันนี้ ผมเล่าให้ฟัง

หลังจากตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาให้กับน้องๆนักศึกษาแล้วอย่าไปเอ่ยชื่อเขาเลย
มีคนหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาไม่ลงลายมือชื่อในบันทึก ตำรวจบอกทำไมไม่ลง
เขาก็บอกว่าที่ไม่ลงเนี่ยเพราะเขาไม่ถือว่ามาตราร้อยสิบสองเป็นกฎหมาย
เป็นกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมนะเขาไม่ยอมรับการบังคับใช้มาตราร้อยสิบสอง

สิทธิการไม่ลงชื่อมันทำได้อยู่แล้ว ใช่ไหม
ผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีอาญาจะลงก็ได้ไม่ลงก็ได้เพราะไปบังคับกันไม่ได้
แต่เขาแสดงเจตนาก็อันนี้ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของคำถามของคุณจอมขวัญที่ถามว่า
มันมีมาตราอย่างนี้อยู่แล้วที่เขาไม่ทำแต่ปรากฏว่าเด็กไปทำเรื่อย
ก็อาจจะเกิดจากความรู้สึกนี้ก็ได้ว่าเขาไม่ยอมรับกฎหมายนี้
แต่ทีนี้ที่ทนายกฤษฎางบอกเดี๋ยวฉันกลับมาถามต่อเพราะจริงแล้วในแง่ของการสู้คดีมีมีคน
คือถ้าเราจะถามแบบรูปธรรมนะคะต้องเอาของจริงมาคุยกันว่า
ปัญหาที่คนมองว่าหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยต้องถูกแก้หรือไม่เห็นด้วยกับใช้หนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยคือเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวเรามา
ผมก็ว่าควรจะมีก่อนนี้นายกพูดแล้วมีตอนหลัง
ผมก็ยังว่าช้าไปอะแต่ว่ามันถือเป็นนโยบายได้ไหมคะ
อาจารย์ไม่มันการบังคับใช้กฎหมายหลักนิติรัฐ
ยุติธรรมมันเป็นเรื่องนโยบายไม่ได้นะฮะดังนั้นเรื่องของเรื่องก็คือ
เมื่ออย่างผมไปเคยชุมนุมนะฮะแล้วผมก็โดนคดีอ่า
หนึ่งหนึ่งสามด้วยนะกบฏนะฮะแล้วก็หนึ่งหนึ่งหกด้วยนะฮะ
ผมก็โดนตอนนี้ยังเป็นผู้ต้องหาอยู่เลยประกันตัวอยู่เนี่ย
สู้คดีอยู่นะ เขาก็ไม่ได้ไปแจ้งกันตอนนั้นนะฮะ
ก็จนชุมนุมกันมาตั้งนานแล้วก็ถึงค่อยแจ้งข้อเก่าหา
เข้าใจนะฮะเพราะอายุความมีอยู่นะเขาก็บอกว่า
ยุความยังอยู่เดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้นะแล้วการไปแจ้งข้อเก่าหา
แล้วก็หนึ่งหนึ่งหกแล้วไปแจ้งข้อเก่าหาเพิ่มหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
ถ้ากรรมเดียวกันนั้นนะฮะ ก็ต้องเอาบทหนักสุดอะ อืม
หนึ่งหนึ่งสองบทหนักกว่าดังนั้นก็ต้องโดนหนึ่งหนึ่งสอง
แล้วหนึ่งหนึ่งสองถามว่ามีเห็นแก่นำไปอภิปรายไฮปาร์คบอก
ไม่เรื่องกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองไม่ยอมรับอะไรต่าง
ที่จริงกฎหมายนี้ไม่ใช่มีเฉพาะคุ้มครองพระมหากษัตริย์พระราชินีนะฮะ
ในมาตราหนึ่งสามสามก็ยังคุ้มครองผู้ใดหมินประมาท
ดูหมินแซงขั้นมาลายต่อผู้ประมุขประเทศต่างประเทศก็โดนนะฮะ
หนึ่งปีถึงเจ็ดปี หรือขนาดเอกอัครราชทูตก็ยังคุ้มครองด้วยนะฮะ
โดนหกเดือนถึงห้าปีหรือหมินสารก็โดนหนึ่งปีถึงเจ็ดปี

ขนาดบุคคลธรรมดาไปหมินประมาทก็ยังต้องโดนคดีสองปีอะไรอย่างนี้
สิ่งเหล่านี้เป็นกฎหมายซึ่งไม่ใช่เกิดขึ้น
มันตั้งแต่สมัยผมชุมนุมอยู่กฎหมายนี้ก็มีอยู่
แล้วผมก็โดนมาแล้วก็บอกแล้วไง
แต่ผมโดนเนี่ยไม่ใช่สามเดือนด้วยหลังจากนั้นมาตั้งนานนะฮะถึงค่อยโดนนะฮะ
สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเขาก็ทำผิดหรือเปล่า
ถ้ากระทำผิดก็ต้องไปตามกระบวนการยุติธรรม
นะถ้าเจ้าพนักงานมีผู้ไปกล่าวโทษร้องทุกข์กล่าวโทษแต่
แล้วก็พนักงานสอบสวนดูว่ากระทำผิด
ซึ่งการกระทำผิดหนึ่งหนึ่งสองนี่มันมันมันหลักฐานมันหาได้ชัดเจนอะนะฮะ
ถ้าให้ผมกล่าวโทษนะผมกล่าวได้ประจำเลยนะฮะนะผิดทั้งนั้นนะฮะนะ
แต่ผมพอดีเป็นความเห็นส่วนตัวเท่านั้นเองนะฮะผมมันชัดยิ่งกว่าชัดอะ
อะไรมันจะเกินขนาดนั้นนะฮะ
ดังนั้นแต่ว่าผมก็ยังใจเย็นอยู่ว่าไม่เป็นไรอายุความมันยังมีอยู่
แต่เมื่อมีการไปดำเนินการแจ้งข้อเก่าหาหนึ่งหนึ่งสองด้วย
บังคับใช้กฎหมายต้องบังคับอย่างเท่าเทียมกันอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่า

ไม่ใช่เอาว่าแกนนำนี้นะต้องเว้น
หรือว่าแกนนำนี้บอกว่าเอายกเลิกหนึ่งหนึ่งสองก็ต้องยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง
ไม่ต้องบังคับใช้หรือว่าไปอ้างอะไรก็ไม่รู้นะฮะ

ถ้าสรุปความจากอาจารย์ภัยบูลคืออาจารย์เรียนเข้าใจเรื่องอายุความนะคะ
แต่อาจารย์กำลังจะบอกว่าทั้งหมดนี้ที่เกิดขึ้น
ไม่เกี่ยวกับการให้นโยบายผ่านสื่อของนายกถูกไหมคะ
เกี่ยวกับการกระทำเขากระทำผิด กระทำผิด
งั้น เข้าใจ ผิดไหมเอาถามอย่างเงี้ย นะทำไมเขาไม่ถามตัวเองบ้าง

เขายังบอกว่าเขาไม่ผิดแล้วยังอ้างว่าตัวเองเป็นเด็ก
เด็กแค่ไหนในกฎหมายก็เขียนนะฮะ

ถ้าสิบสิบสี่ถึงสิบเจ็ดถึงยี่สิบอะไรมีการลดหย่อนโทษเท่านั้นเอง

แต่ไอ้ที่มาเนี่ยที่ไปเห็นปรากฏอยู่อายุเกินยี่สิบทั้งนั้นแหละ
บรรลุนิติภาวะรับ โทษเต็มที่ เดี๋ยว

คือจริงแล้วมีคนพยายามจะพูดถึงตัวอย่าง
ของการใช้กฎหมายยามาตราหนึ่งร้อยสิบสองมาตลอดนานแล้วด้วยนะคะ
นานแล้วก็คือว่าคือเป็นเป็นความผิดที่
ใครไปร้องทุกข์ต่อใครก็ได้อันนี้ข้อแรกนะคะ
ข้อที่สองก็คือว่าถ้ามีใครไปร้องทุกข์แล้วเนี่ย
ตำรวจเนี่ยจะไม่รับแจ้งได้เลยหรือนะคะ
ก็คือว่าถ้าส่งไปถึงอายการแล้วอายการสั่งไม่ฟ้องได้จริงไหมนะคะ
และวิธีการต่อสู้ในศาลเป็นอย่างไร
ที่พูดนี่คือมันอยู่ในร่มของคนที่ไม่เห็นด้วย
และมองว่าหนึ่งร้อยสิบสองเองในแง่ของการบังคับใช้มีปัญหาในตัวเอง
อันนี้คือคนที่มองแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะกลับมาเริ่มจากทนายกฤษดางว่า
ตอนสู้คดีจริงเนี่ยเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องจริงไหม
ที่เป็นข้อโต้แย้งกันในกระบวนการยุติธรรมสักครู่ค่ะ

ถ้าจะมองแบบคนที่ต้องทำคดีอะไรที่เรียกว่าเป็นปัญหาของคดีหนึ่งหนึ่งสองบ้างคะ เอ่อ ถ้า
ถ้าไม่ไปดูในเนื้อหาซึ่งมันจะแต่ละเคสมันจะแตกต่างกัน ค่ะ
คำกล่าวหรือการกระทำของแต่ละคนจะแตกต่างกัน
หลักทั่วๆไปที่กังวลใจอยู่ก็มีอยู่สองสามเรื่อง
เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องกระบวนพิจารณา
คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็ เท่าที่ผ่านมาในประสบการณ์ศาลก็จะสั่งให้เป็นพิจารณาคดีโดยลับ
คำว่ารับหมายความโดยปกติการพินาคดีนี้จะเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชน

การดำเนินคดีมา โดยทั่วไปคดีก่อนหน้านั้นเนี่ย
ผู้ต้องหาไม่รับการปล่อยตัวชั่วคราว คือถ้าถ้าปล่อย
ถ้าให้ปล่อยตัวชั่วคราวไปก็เพิกถอนการประกันตัว
แล้ว ในชั้นต้นเนี่ยศาลจังหวัดขอนแก่นให้ปล่อยตัวชั่วคราวไป
แล้วตอนหลังก็ก็ถูกถอนประกันจนกระทั่ง คดีเสร็จ
คือการที่ปล่อยตัวชั่วคราวไปสำคัญยังไง
คือคดีพวกนี้มันมีความสำคัญตรงที่ว่า ถ้า
ถ้า ถ้าการกระบวนพิจารณาเป็นไปโดยโดยยุติธรรมเนี่ย
แต่เขาเสียอิสระภาพตลอด
เขาสู้เลือกที่จะรับสารภาพมากกว่า
เพราะฉะนั้นคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยผู้ต้องหาที่สู้คดีเนี่ย
ที่ผ่านมานะเกือบทุกคนก็ไม่ได้รับการประกันตัว

จำเลยบางคนก็ตัดสินใจที่จะรับสาภาพ
เพื่อให้คดีจบ แล้วนับวัน นับวันกันไป
เพื่อให้ปล่อยตัวชั่วคราวจากการขออะไรต่างก็ตาม

เพราะปัจจุบันเนี่ย นักศึกษาหรือประชาชนที่โดนใหม่เนี่ย
ผมก็ยังไม่รู้เลยทิศทางของการ พิจารณาคดีเนี่ย
สารจะยังไงแล้วก็ตัวจำเลยผู้ต้องหาของเราเนี่ย

อดีตที่ผ่านมาจะมีปัญหาอยู่สองสามเรื่องเนี่ย
ความ ความหมายของก่อนหน้านี้ที่ที่จำเป็นต้องรับรับสารภาพคือ
ถ้าสู้คดีคือระหว่างสู้คดีเนี่ยจะไม่ได้ประกันตัวถูกไหมคะ

สู้ยอมรับไปเลยแล้วก็นับวันที่อยู่ในคุกให้เป็นโทษไปเลยดีกว่า
ดีกว่ารอไปไม่รู้คดีจบเมื่อไหร่แล้วก็ต้องอยู่ในคุกตลอดการพิจารณาคดี

เพราะว่าเพราะว่าในในประเทศเราเนี่ยนะ
ในประเทศเราเนี่ยถ้าการที่จะได้รับการลดโทษคือเรามีการพระราชทานอภัยโทษ ค่ะ
มีการนิรโทษกรรมในกรณีต่างต่างบ่อยอะ
อย่างล่าสุดก็จะมีเรื่องที่ ที่ออกข่าวกันมาว่าวันที่ห้าเนี่ย
แต่ตราบใดที่คุณยังไม่รับสารภาพ
ถือว่าคดีคุณยังไม่ถึงที่สุด

เพื่อจะได้รับสิทธิ์การปล่อยตัวชั่วคราว
ได้รับการสิทธิ์ของการอภัยโทษ
จากผลของการอภัยโทษแต่ละครั้ง คือเมื่อมันยังไม่จบก็คือเอามาเหมือนกับเอามาตั้งโจทย์ว่าลดลงไปเท่าไหร่ลดลงไปเท่าไหร่ลด ลงไปเท่า ไหร่คือ จะจะไม่เริ่มสักทีใช่ไหม คะ อืมอาจารย์ไพบูลย์ค่ะเอาเท่านี้ก่อนเอาเท่านี้ก่อน ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ ใช่
อาจารย์มองว่ายังไงบ้างในแง่ของการสู้คดี
ผมว่าก็เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
อย่างเช่นเมื่อกี้ที่กล่าวถึงว่าถ้าติด
ถูกขังอยู่ระหว่าง ดำเนินคดีอยู่
ถ้าคดีตัดสินว่าผิดเขาก็นับฮะ
นับเป็นวันที่ต้องขังไป
หมายถึงนับให้แต่ว่าไปใช้สิทธิ์ที่จะอภัยโทษอะไรต่างๆยังไม่ได้
แล้วแต่แต่ผมว่าในชั้นของแกนนำตอนนี้
ก็ไปผมเชื่อว่าที่เคลื่อนไหวอยู่ตอนนี้
เป็นการปฏิเสธ นะฮะปฏิเสธ อำนาจกฎหมาย
ปฏิเสธอำนาจรัฐ นะฮะ ซึ่งมันปฏิเสธไม่ได้นะฮะ
คือผู้ชุมนุมก็จะอย่างเนี้ย
ก็เวลาชุมนุมก็นึกว่าตัวเองเนี่ย

สามารถยึดกลุ่มอำนาจรัฐได้หมด
เวลาอยู่ในที่ชุมนุมยิ่งฮึกเหิม

ในฐานะผมอยู่ในการชุมนุมด้วย
เราเห็นรุ่นพี่ของพวก ชุมนุมพวกราชสองห้าหกสาม

โดนคดีกันหมดฮะโดนหนักกันทั้งนั้นนะฮะ แล้วก็ ดังนั้น
ไม่มีใครไม่โดนคดี ดังนั้นเวลาตัวเองโดนคดีอย่าอย่าอย่าโวยนะฮะ
คือมันเป็นกฎของแก่นำผู้ชุมนุมต้องรับผิดชอบแต่แก่นำผู้ชุมนุมไม่ค่อยเสียชีวิตอะ
นะไม่ค่อยบาดเจ็บไม่ค่อยเสียชีวิต นะมีแต่ประชาชนผู้ชุมนุมเสียชีวิต อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ว่าต้องรับผิดชอบทางกฎหมายอันนี้เป็นกฎนะฮะถ้ารักอยากจะชุมนุม
ก็ต้องเคารพกฎดีอันนี้รุ่นพี่บอกนะฮะแล้วก็ต่อมานะฮะข้อที่สอง
ถ้าคุณยังไม่โดนอยู่คุณก็จะไปกระทำผิดหนึ่งหนึ่ง
สะสมไว้หลายกรรมไว้ แล้วพอตอนหลังเขายังไง ใช่ไหม
ก็ไม่พ้นอะเพราะหลักฐานมีอยู่แล้วพอดำเนินคดีทีนึง
โอ้โหมันหลายกรรมเหลือเกินนะฮะ เขาก็ต้องดำเนินคดีหมดเป็นหลายกรรมต่างวาระไปอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็เป็นกรรมที่เกิดขึ้นที่รวมแล้วก็โทษหนักเข้าไปอีก
ดังนั้นโดนตั้งแต่นี้จะได้หยุดซะนะฮะอย่าอย่าอย่าทำผิดอีกหนึ่งหนึ่ง

เพราะว่าการชุมนุมในอดีตที่ชุมนุมกันจะชุมนุมอย่างเช่น
กรณีพันธมิตรเนี่ยบุกลุกไปที่ธรรมเนียบ
เขาก็บุกลุกกันร้อยวันเลยก็โดนกรรมเดียว นะแต่การชุมนุมของคณะราษฎรเนี่ย
ชุมนุมวันหนึ่งแล้วก็หยุดนะฮะแล้วก็ไปชุมนุมใหม่อีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
มันอีกกรรมหนึ่งไปเรื่อยนะมันเยอะแยะไปหมดเลยอะ
อาจารย์แนะนำให้ค้างคืนเหรอ ไม่แนะนำว่าหยุดสักที
คือหมายถึงไม่ชุมนุมเลย หยุดสร้างกรรมกรรมในความหมายคือกรรมกรรมความผิดนะ
หยุดสร้างกรรมสักทีอะนะแล้วโดยเฉพาะกรรมเรื่องหนึ่งหนึ่งสองอะ
เพราะมันชัดยิ่งกว่าชัดอะนะฮะผมไม่อยากจะ
แหมผมไม่ใช่ศาลอะผมไม่ใช่ตำรวจนะฮะแต่ผมว่าประชาชนเขาฟังเขาเห็นชัดเจนนะฮะ
ว่าเข้าข่ายแน่ๆจะไม่ดูหมิ่นก็หมิ่นประมาท ก็ดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายอาจจะยังไม่ถึง
อาจจะถึงบางอันนะฮะบางอันอย่างวันที่สิบแปดนี่มีอันหนึ่งอะถึงนะฮะนะฮะ
ดังนั้นขนาด โทษที่ว่าสามปีถึงสิบห้าปีเขาเอาไว้ให้ศาลเป็นดุลพินิจนะฮะ
ก็ถ้าแค่ดูหมินนะฮะก็อาจจะสามปีแต่ถ้าหมิ่นประมาทก็หนักขึ้น
แต่ถ้าถึงขั้นอาฆาตมาตร้ายเนี่ยมันก็ต้องโทษไปถึงมากกว่านั้นนะฮะ
ในส่วนของสภาเนี่ยไม่มีแนวคิดที่จะนำเรื่องหนึ่งหนึ่งสองมาพูดกันในสภาเลยถูกต้องไหมคะ
ไปพูดทำไมก็เป็นกฎหมายเขียนมาตั้งนานก็ใช้มาเรื่อย
มันเป็นเรื่องของคนไปผิดกฎหมายทำไม
เข้าใจไม่ที่ถามคือลองเอาฝั่งที่เขาเห็นอีกแบบ
แต่ดิฉันเข้าใจว่าคือสภาคงไม่หยิบเรื่องนี้ขึ้นมา
แต่เดี๋ยวจะลองตั้งคำถามเริ่มจากอาจารย์ภัยบูลบ้างนะคะ

ก่อนหน้านี้ก็เราสักสิบปีก็ได้ค่ะ
เราเกือบสิบปีมีการพูดถึงเรื่องของการปรับปรุงกฎหมายนะคะ

แล้วก็แนวคิดของสังคมโลกสมัยใหม่บ้างเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันค่ะ
มาเริ่มที่อาจารย์ภัยบูลในฐานะคนในสภาค่ะอาจารย์หนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
มันไม่มีทางจะเกิดขึ้นที่จะมีการหยิบเรื่องนี้มาพูดใช่ไหมคะ
คือมันยังมีเรื่องอื่นอีกเยอะฮะแล้วก็หนึ่งหนึ่ง
ปัญหาไม่ได้มีอะไรที่จะต้องถึงขนาดที่จะต้องไปหยิบขึ้นมา
เพื่อจะพินาอะไรไปปรับปรุงโทษ
ก็ที่จริงโทษสามปีถึงสิบห้าปี
ก็ไปเทียบกับอย่างอื่นแล้วมันก็อธิบายได้
แล้วก็ไม่ใช่หมายความว่าจะต้องสิบห้าปีนะฮะ
ก็อยู่ในดุลพินิษฐ์ของของผู้พิพากษานะฮะ
ซึ่งมีสามสารซึ่งท่านก็จะชั่งน้ำหนักถึงความผิดว่าถึงขนาดไหนนะฮะ
ดังนั้นมันก็มีกลไกอื่นที่จะใช้ในการที่จะยืดหยุ่นในเรื่องเกี่ยวกับโทษนะฮะ
ไม่ใช่จำเป็นต้องไปแก้โดยตรงตรงนั้นก็ได้นะฮะ

แล้วก็ส่วนเรื่อง ข้อกล่าวหาว่าดูหมินต้องหมินอะไรต่างมันก็ชัดเจนอยู่แล้วถ้าทำเรื่องนี้นะครับ
เพราะว่ามาตราหกนะฮะซึ่งเป็นหลักการของความมั่นคงของประเทศนะฮะ
บอกว่ามาตราหกองค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในสถานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดละเมิดมิได้นะ
เป็นเรื่องความมั่นคงของราชอาณาจักร

จะไปกระทำผิดเรื่องนี้ต่างหากนะฮะ

ศึกษาให้ดีเสร็จแล้วก็อย่าไปกระทำ

มีวิธีการที่จะพูดในเรื่องนี้โดยที่ไม่ผิดหนึ่ง
แต่อันนี้จงใจไปพูดให้เข้าองค์ประกอบความผิดมันก็ช่วยไม่ได้

ทนายกฤษดางค่ะคือจริงที่ถามแบบนี้ขึ้นมา
เพราะว่าเราสักช่วงสิบปีที่ผ่านมา
มีคนพยายามจะพูดถึงเรื่องของการแก้ไขกฎหมาย
คือยังมีอยู่นะคะแต่ว่าแก้ไขกฎหมายเท่านั้นเอง
เรื่องโทษเรื่องของการแบ่งลักษณะบุคคล
คือแยกย่อยลงไปคืออันนี้มันเป็นประเด็นในวงการกฎหมาย
เฉพาะคนที่ผ่านการใช้ในแง่ของการสู้คดีบ้างไหมคะ ก็เราก็
เนื่องจากเราไม่ได้อยู่ในฝ่ายนิติบัญญัติที่ในการแก้ไขอะไรนะ
แต่ถ้าถามในแวดวงคน คนที่ทำงานกับผมก็แล้วกัน
พูดไปนักกฎหมายทนายอื่นเขาจะไม่ยอมรับ
คือผมว่ากฎหมายนี้มันก็เป็นกฎหมายที่มีปัญหา
เพราะว่ามันมันไม่ชัดเจน แล้วก็ มันเอาหลัก
คือพูดพูดง่ายก็คือว่าผลของมันเนี่ย
มีการลงโทษที่สูงเกินไป
ไม่สมดุลกับสิ่งที่สิ่งที่กฎหมายอื่นบรรยัติไว้ใช่ไหม
เหมือนกับเราสมมุติเราอยู่เราจะไปแก้พรบอาวุธปืน

มันก็เกิดเหตุที่ว่ามีหลายเรื่องที่ที่แบบ
เป็นหนทางการทำมาหากินของเจ้าหน้าที่ของรัฐหรืออะไร
เพราะฉะนั้นหลักกฎหมายอาญาเนี่ย
การจะเขียนกฎหมายสักฉบับหนึ่งไม่ใช่อยากจะแก้ก็แก้

หนึ่งเป็นความผิดหรือเปล่าสมควรจะมีไหม
โทษควรจะแค่ไหนใช่ไหมฮะ
เพราะหลักของเราคือเป็นเรื่องของการให้แก้ไข

เพราะอย่างกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยถ้าถามผม
ผมคิดว่าเป็นกฎหมายที่ต้องแก้ไขแหละ
เพียงแต่ว่าทางผู้มีอำนาจจะยกไปแก้ไขหรือเปล่า

เพียงแต่ผมมีความรู้สึกในฐานะที่ใช้อยู่เนี่ย

มักจะถูกนำมาใช้สำหรับกรณี บังคับคู่แข่งทางการเมือง
หรือคู่ที่มีความเห็นแตกต่างกันทางการเมือง

เหมือนกับว่าเมื่อกี้พูดว่าถ้าทำก็ไม่ต้องกลัวอะไรอย่างนี้นะ
ผมก็อยากจะตอบได้ว่าในฐานะที่รู้จักเด็กพวกนี้
นี่พูดถึงเฉพาะนักศึกษาเนี่ยนะ

เพราะการตัดสินใจจะไปเปลี่ยนแปลงประเทศเนี่ย
เขาก็ต้องคิดอยู่แล้ว ว่า

แต่ไอ้สิ่งที่เรามาพูดกันว่ามาตราร้อยสิบสองเนี่ย
เป็นเรื่องที่พูดกันเพื่อที่อธิบายว่า

เหมือนผมผมรับคดีมาคดีหนึ่ง
คดีพูดง่ายว่า ใน

ดูจากข้อกล่าวหาของตำรวจแล้ว
ก็คือพูดง่ายคือสิบข้อของของเด็กที่ประกาศที่ธรรมศาสตร์ ค่ะ
ผมมานั่งอ่านทั้งวัน
เพื่อที่จะเขียนคำให้การหรืออะไรหรือนั่น
ผมรู้สึกว่าสิบข้อที่เขาเรียกร้องให้มีการปฏิรูปเนี่ย
มันไม่ได้ผิดมาตราร้อยสิบสอง
ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าแก้อย่างเดียวนะ
บางครั้งมันก็เกิดจากวิธีการตีความของผู้มีอำนาจ

ถ้าสมมุติมีเสียงในเชิงวิชาการในเชิงหลักการ
คิดว่าเอ๊ะสภาควรหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาทบทวน

แต่ว่าแค่ปรับปรุงเพื่อการใช้งานที่ดีกว่า

แล้วมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นมีจุดที่ชัดเจนอยู่แล้ว

ผมว่าเรื่องประกาศสิบข้อนั้นอาจจะไม่ชัด
แต่เรื่องกรณีโรคบอลลูนมั่งนะ
การพูดอะไรต่างการไปกระทำวันที่สิบเจ็ดสิบแปดนั้น
มันไม่ต้องสงสัยเลยฮะมันชัดอยู่แล้วนะฮะชัดอยู่แล้วนะฮะ
ดังนั้นต้องดูเป็นเรื่องไปแต่กระบวนการยุติธรรมก็ยังมีก็ต่อสู้กันไป
แต่อย่าไปใช้วิธีบอกให้ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง นะ เพราะว่าตัวเองผิดอย่างอ่า เข้าใจ
ถ้าไปคิดอย่างนี้นะฮะอย่าไปทำเลยฮะไอ้เรื่องที่จะไปเปลี่ยนแปลงประเทศนะ
พอตัวเองผิดแล้วไปให้ไปยกเลิกกฎหมายเนี่ย ค่ะ
อาจารย์หมดเวลาขออภัยค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะติดตามในประเด็นนี้กันต่อนะคะ
แต่ว่าประเด็นนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้มีแขกรับเชิญที่สะดวกที่จะพูดผ่านสื่อได้ได้เยอะนักนะคะ
ต้องเป็นวงวิชาการจริงค่ะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องพูดในวงวิชาการจริง
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วขอบคุณทั้งทนายกฤษดางแล้วก็ขอบคุณคุณภัยบูลค่ะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ